มาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่กระบี่กันหน่อยนะคะ
มีผู้ต้องขังชายคนนึงค่ะ

แล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาของโรงอาหาร
ซึ่งความสูงมันกว่าห้าเมตรเลยนะคะ

เขากระโดดลงไปแบบนี้เลยค่ะ
ตั้งใจกระโดดให้ตัวเองเนี่ยทะลุหลังคา

คือมันเป็นช่วงเวลา

เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังพยายามให้ผู้ต้องขัง

ไปอยู่บนหลังคาแล้วก็ตัดสินใจกระโดดลงมา

ก็บาดเจ็บที่บริเวณศีรษะแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่

หลายคนก็สงสัยนะคะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น

เดี๋ยวจะมีการสอบสวนเรื่องของสาเหตุอีกที

เบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ต้องขังคนนี้
กระทำความผิดในคดีเสพน้ำใบกระท่อม

ตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ